เรื่องราวความรักของคนบันเทิงรุ่นใหญ่ค่ะ
ซึ่งไม่ยอมให้อายุเป็นอุปสรรคของหัวใจค่ะ
สามารถพาตัวเองกลับมาสดใสหัวใจเป็นสีชมพูอีกครั้งค่ะ
เริ่มกันที่รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งตัวจริงเสียงจริง
อาหลองฉลองพักดีวิจิตรค่ะ
ศิลปินแห่งชาตินะคะอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วคุณผู้ชม

ไม่เขาแล้วตอนนี้นะคะ ตอนนี้เขามีความสุขนะคะ
แล้วก็ที่เตอร์ไพรส์ลูกหลานด้วยการประกาศแต่งงานรอบสองแบบสายฟ้าแลบ

เพราะว่าอายุห่างกันถึงสี่สิบห้าปีค่ะ
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าช่วงหนึ่งก็มีกระแสข่าวดราม่าถาถมตลอด แปด ปีที่คบกันค่ะ
แต่ท้ายที่สุดนะคะจนถึงณปัจจุบันนี้
หลองและภรรยาสาวลูลูก็ยังคลองรักกันดีเหมือนเดิมค่ะ
อาหลองยังเคยให้สัมภาษณ์แบบติดตลกด้วยนะคะว่า
ถึงอาจะอายุปูนนี้แล้วแต่อาก็เตะปี๊บดังอยู่เลย
เราเชื่อนะเพราะความรักมันทำให้เราเด็กลงได้
มาต่อกันที่ตลกชื่อดังอาเจรเชิญยิ้ม
น้องชายแท้ของอาโน๊ตเชิญยิ้ม
หลังจากที่แยกทางกับภรรยาคนแรกไปนานหลายปีแล้วอะเนาะ
ก็สร้างความฮือฮาด้วยการเปิดตัวแฟนสาวรุ่นน้องคนใหม่
ชื่อใบตองปุญยิสา

เท่าไหร่คะ สามสิบเก้าปีจ้ะ
อาจารย์เรปีหน้าอายุหกสิบเจ็ดแล้วคุณผู้ชมคิดดู
ใช่ทั้งคู่เนี่ยพบรักกันที่ไหนรู้ไหม
จากที่คุยกันก็เฮฮาแล้วก็สปาร์คกัน

น้องใบตองเนี่ยบอกได้ว่าไม่อายนะ
ที่คนมองว่ามีแฟนรุ่นราวคราวพ่อ
เพราะเป็นแฟนกับคนแก่มันยังไง
มันน่ารักจะตายมาสั้น

มาฝั่งสาวบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมปิดท้ายกับดาราสาวรุ่นใหญ่
วัยห้าสิบสามปีนี่แม่จุ๊บแจงวิมลพันธ์ไง

กับบทสาวใช้ในละครหลายต่อหลายเรื่องนะคะ

คุณผู้ชมเปิดใจว่าโดนสามีที่อยู่กินกันมากว่า ยี่สิบเอ็ด ปีนอกใจ

มันแบบข่าวแบบไม่ค่อยดี

อะไรก็ว่าไปแม่จุ๊บบอกตอนนั้นหัวใจสลายเลย
คิดเลยว่าจะกลับมาใช้ชีวิตคู่กับใครได้อีก
คือแบบเจ็บจนไม่กล้ารักใครอีกคุณผู้ชม
แต่ท้ายที่สุดแล้วกามเทพไม่ทอดทิ้งคนมีหัวใจ
จัดการแผลงสอนรักปักอก
ให้แม่จุ๊บแจงกับแฟนหนุ่มผู้กำกับเป็นไง
คุณบอมอัศจรรย์ว้าวอเมซิ่ง
ก็จูงมือเข้ารับประทานน้ำพุทธมนต์จากสมเด็จพระสังฆราช ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
คุณผู้ชมดูสิสวยหล่อเหมาะสมวันหนึ่งมันโคจรมาเจอกันจริงนะ
เนื้อคู่อยู่หนใดมันก็ต้องมาเจอกัน
จุ๊บเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะมีวันนี้
ปีก่อนพี่เจ็บจนแบบนอนร้องไห้ทุกคืนเจ็บหัวใจแทบปางตายแล้วก็กลัวความรักค่ะ
จู่ฟ้าส่งพี่บอมเนี่ยซึ่งเคยเป็นเพื่อนตั้งแต่เข้าวงการใหม่นั่นแหละ

แล้วเลิกดีของแม่จุ๊บนะสิงหาคมนี้ค่ะ
จุ๊บจะจัดงานฉลองวิวาให้เพื่อนเอามาปาร์ตี้กันแบบชุดใหญ่เลย
และแม่จุ๊บฝากบอกด้วยนะคะว่าใครที่ยังไม่พบรักแท้
อย่าเพิ่งท้อนะลูกรักแท้เนี่ยมันมีจริง
อายุเป็นเพียงตัวเลขค่ะถ้าวันไหนได้เจอคนที่ใช่
ก็พุ่งใส่ปลาหัวใจไปเลยไม่ต้องรอ

คือไม่มีใครแก่เกินที่จะแต่งงานไม่มีใครแก่เกินที่จะมีความรัก
บางคนบอกหกสิบแล้วฉันจะแต่งงานได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราไม่รู้หรอกว่าชีวิตข้างหน้าจะเป็นยังไง
แต่วันนี้รู้แต่ว่าเราแบบทำให้มันมีความสุขก็พอแล้ว แม่จุ๊บห้าสิบสามปีนี้เชอรี่สามสิบสี่ก็ยังพอมีหวังอยู่แหละเออ จะรอถึงห้าสิบสามเหมือนแม่จุ๊บเลย เออถ้าไม่ดีก็ไม่เอา เธอจะรอจนถึง เออถูกค่ะจริงๆไม่ดีก็อยู่คนเดียวดีกว่า